เขาจะบอกว่าหนังเหนียวใช่ไหมยิงไม่เข้าแทงไม่เข้า
คราวนี้หนุ่มอุดรศักดิ์เสือเพ่น

ปรากฏว่าถูกยิงที่ท้องแต่ก็ยิงไม่เข้า

อาจจะเป็นเพราะว่าปืนกับลูกปืนคนละรุ่นกันหรือเปล่า
ก็เลยทำให้แรงส่งออกมาไม่แรง

เกิดขึ้นกับนายศักดิ์สินขาวดีอายุ สามสิบเจ็ด ปี

คนที่ถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดนี่แหละค่ะ
โดนยิงบริเวณหน้าท้องแต่ไม่ระคายผิวไม่บาดเจ็บ

บอกว่าทำงานอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

เช่าบ้านอยู่ในซอยบ้านม่วงแปดเขตเทศบาลนครอุดรธานี
ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยเดินไปซื้อของที่ร้านขายของชำ
แล้วก็ไปเจอกับนายพายุกลิ่นบัวแก้ว
นายคนนี้เคยทำงานด้วยกัน
แล้วก็ยืมเงิน หนึ่งพัน บาทแต่ไม่ยอมคืน
ก็เลยทะเลาะกันจนมีปากเสียงค่ะ

ก่อนที่นายพายุจะลาออกแล้วก็ไม่ได้พบกันอีก
ทีนี้พอไปเจออริแบบนี้แล้ว
เมื่อมาเผชิญหน้ากันก็เลยเดินเข้าไปหาเลยทวงเงิน
แต่ว่านายพายุเนี่ยชักปืนออกมายิงใส่หนึ่งนัด

ก็ทางฝั่งนายศักดิ์สินไม่เป็นอะไร
นายพายุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจเลยล่ะค่ะ
นายศักดิ์สินบอกอีกด้วยนะบอกว่าเรื่องกระสุนไม่เข้าเนี่ย

แต่บริเวณหน้าอกผมสักเสือเพ่นเอาไว้
เพราะผมเชื่อว่าหนังเหนียวยังไม่พอนะคุณ
ด้านหลังเนี่ยผมศักยันต์แปดทิศเพื่อคุ้มครองและแคล้วคลาด
ไหล่ซ้ายผมสักลายจราเข้

ต้นคอผมสักเก้ายอดพุทธซ้อนเพื่อเมตตามหานิยม
ที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหผมจะไปไหนผมไม่คุยนะ
แต่ว่าผมแคล้วคลาดมาตลอดรวมถึงครั้งนี้ด้วย
ฟังแบบนี้ต้องถามฝากฝั่งตำรวจบ้างคุณ

พันตำรวจโทนันทการวรรณพันธ์สารวัตรสอบสวน
ตรวจพบปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดหนึ่งปลอกนะคะ

ทีนี้พอถามตำรวจเรื่องว่าเอ๊ะหนังเหนียวยิงไม่เข้า
ตำรวจบอกว่าปืนที่ใช้เนี่ย
อาจจะเป็นปืนไทยประดิษฐ์ไม่ใช่ปืนมาตรฐาน
หรือว่ากระสุนกับปืนอาจจะไม่ใช่รุ่นเดียวกัน
ก็เลยทำให้กระสุนส่งออกมาแบบไม่ครบรอบ
มันก็เลยอ่อนแรงอาจจะทำให้ไม่เข้า

ซึ่งหลังจากนี้ก็จะตามติดตามตัวนายพายุ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

อยู่ยงคงกระพันธ์เนี่ยนะศักดิ์เสือเพ่นเนี่ยนะครับ